เพิ่มความสวยไงรู้สึกว่าความสวยมันไม่พอ มานี่
มานี่มาให้ดูนะคะในแวดวงลูกทุ่งดิฉัน
น้องดิฉันคุณผู้ชมยิ่งอยู่ยิ่งดัง

ต้องใช้คำนี้เลยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ต่อให้แบบใครขุดรูปสมัยเก่ามานะคะ
เธอไม่มีอายนะคะเพราะว่าเชิดใส่ค่ะเพราะว่า
ฉันยิ่งดังฉันยิ่งสวยค่ะคนแรก
ให้ทายใครเก่งมากคุณจ๊ะอาสยาม คุณนงพนีมหาไทย
ไม่อายนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าวิวัฒนาการ

ฟิกให้คุณผู้ชมดูกันชัดว่าหัวจดเท้า

คิ้วดัดฟันทำตาฉีดแฟทลดไขมันฉีดโบท็อกเสริมหน้าอก
นี่คือจ๊ะอาสยามบอกเลยนะคะ

ฉันชอบนะทำอะไรก็บอกไม่ต้องปิด

เคยบินไปแก้ที่เกาหลีมาแล้วยองเซโย

ทำแล้วสวยเรารวยเราปังเรามั่นใจ
เพราะว่าพี่แจ๊กกะลีนก็เป็นคนหนึ่งที่

เดี๋ยวก่อนเราได้ข่าวว่าเหลือแค่ลูกตาขาวอย่างเดียวแล้วนะ
นี่ก็ทำตามความเหมาะสม คุณแจ๊คเขาทำ
ก็เพื่อทำมาหากินแล้วก็สร้างความสุขให้แฟน นี่ นะคะ
คนต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะใบเตยอาสยามคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยคนนี้นะยิ่งดังยิ่งสวยจริงค่ะ
ไปดูซิเคล็ดลับความสวยของเธอมีอะไรกันบ้างนะ
ยิ่งตอนนี้เป็นคุณแม่ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยคุณผู้ชม
แต่ว่าสำหรับคุณใบเตยนะคนนี้บอกเลยว่าไม่เคยทำศัลยกรรม
ไม่มีซิลิโคนอยู่บนใบหน้านะคะเธอบอกแบบนั้น
ก็แค่แบบโบท็อกหน้าผากฟิลเลอร์ร่องแก้มอะไรอย่างนี้
แล้วก็ในวัยสิบห้าหยกสิบหกหย่อนเนี่ยสังเกตไหมมีการดัดฟัน
เธอบอกว่าเนี่ยก็ช่วงวัยรุ่นก็ดัดฟันนะคะก็เลยสวย

นะคะก็สวยตามความดังคุณผู้ชม
นอกจากนั้นสายสาวแซ่บไปแล้วมาดูสาวหวานของดิฉันกันบ้าง
เข้าวงการตอนแรกขึ้นภาพมาให้ดูเลย
คุณตั๊กกะแตนชนระดาจำกันได้ไหม
หน้าม้ากับปอยหวานเป็นเอกลักษณ์เลยคุณผู้ชมค่ะ
เออเข้าวงการผ่านไปผ่านมาเอามือทาบอกอุตตะ
ใช่
ความแซ่บมาแบบเพิ่มทวีคูณมากเลย

สาวหวานตาโตแก้มป่องผมหน้าม้า

เปลี่ยนลุคใหม่เพิ่มความเผ็ดความแซ่บกันเลยนะคะ

แต่เดี๋ยวนี้บอกเลยสลัดความเศร้าทิ้งค่ะ
มามีกับความมั่นใจแล้วก็ความสุขแล้วก็ความสนุก
พร้อมมอบพร้อมเสิร์ฟให้กับแฟน
นั่นเองนะคะบอกเลยว่าเห็นนักร้องดาราเขาสวยแบบนี้แล้วนะ

มองอะไรแล้วมันก็เพลินตาแล้วก็สนุกไปกับเพลงเพราะของพวกเธอด้วย
และที่สำคัญผู้หญิงทุกคนต้องดูแลตัวเอง
ใครไม่สวยบนโลกใบนี้มีแค่คนขี้เกียจเท่านั้นแหละถูกต้อง
โอเคไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูแลตัวเองก่อน